คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะ
เป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนางรองสองคนนะคะขี่จักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้าน
ปรากฏว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยไฟส่องสว่างมีไม่พอ
ก็มีรถคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนเข้าอย่างจัง
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน
ประจำจุดอำเภอนางรองรีบเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ให้การช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายนางรองบุรีรัมย์
ใกล้กับสามแยกถนนหักบริเวณหน้าร้านอนันต์เฟอร์นิเจอร์ ที่เกิดเหตุก็พบรถจักรยานยนต์ในสภาพที่ด้านหน้ารถเนี่ยพังเสียหาย
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนก็คือนายกฤษดามะลิวันเป็นนักศึกษาชั้นปวส
วิทยาลัยเทคนิคนางรองนะคะ คนนี้เนี่ยเป็นคนซ้อน ส่วนผู้เสียชีวิตค่ะเป็นผู้ขี่
ทราบชื่อก็คือนายดานุพรเนธโสภา
เป็นนักศึกษาชั้นปวสหนึ่งวิทยาลัยเดียวกันนะคะ
ซึ่งสองคนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ไปสอบถามจ่าสิบเอกสุเมฆปุริมายตา

ค่ายสุรธรรมพิทักษ์นครราชศรีมา

กำลังมุ่งหน้าไปอำเภอหนองกี่

บังเอิญขับรถมาเจอเหตุพอดีค่ะ
เป็นจังหวะที่ถนนโล่งรถไม่มาก

จ่าสิบเอกสุเมฆบอกว่าเห็นรถยี่ห้อฮุนไดสีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนวิ่งมาด้วยความเร็ว
ซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดจากรอยล้อรถมากกว่าหนึ่งคันด้วย

ว่าเดี๋ยวจะเร่งสืบสวนแล้วก็ติดตามคนขับรถคู่กรณีมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ